รวมไปถึงเรื่องร้อนในโซเชียลมีเดียด้วย
กรณีที่คุณโจนูโวแล้วก็คุณจรวินยู
ที่ทั้งสองคนก็ต่างมีความคิดเห็นทางการเมืองที่แตกต่างกันไป

ใช่แล้วก็ล่าสุดเนี่ยนะคะกระแสร้อนแรงที่สองคนตอบโต้กันเนี่ย
ลามไปถึงผู้ปกครองก็คือคุณพ่อของทั้งสองท่าน
ก็ออกมาตอบโต้กันเหมือนกัน
แล้วก็ยังมีการเตรียมดำเนินคดีกันด้วย
กรณีความเห็นต่างทางการเมือง
ระหว่างนายจีรายุทธ์วัฒนศิลป์หรือโจนูโว
ศิลปินนักแสดงชื่อดังและนายจรวินยูนะคะ
หรือว่านายวินยูจรวงสุรวัตร
นักแสดงดีเจพิธีกรมากความสามารถ
เกิดการวิวาทะกันในโซเชียลมีเดีย
กรณีนี้คือมันเริ่มมาจากนักเขียนชื่อดัง
ก็คือคุณยุทธนามุกดาสนิท
ได้แชร์ข่าวของสำนักข่าวแห่งหนึ่ง

เป็นการแชร์ข่าวของนายโกวิทวงสุรวัตร
ซึ่งเป็นคุณพ่อของนายจรวินอยู่
แล้วก็ทวิตข้อความที่กล่าวถึงคนถือศิลป์ห้าข้อนี้นะคะ
พอแชร์ข่าวนี้ไปเรื่องมันไม่จบอะค่ะ
ก็มีคนมาอ่านมาคอมเมนต์มากมาย
หนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือคุณโจจีรายุทธ์นี่แหละ
เข้ามาคอมเมนต์แล้วก็พาดพิงถึงคุณพ่อของคุณจร
ทำนองว่าทำประโยชน์อะไรเพื่อชาติบ้าง
พร้อมกับบอกว่าพ่อของคุณโจเอง

เคยรับใช้ชาติเป็นนักแบตมินตันทีมชาติไทย
ไปถึงระดับโลกแล้วก็ทำงานเสียภาษี

คือล่าสุดตอนนี้เนี่ยนักเขียนคนนี้ก็ลบโพสต์ของตัวเองไปแล้ว
แต่ว่าข้อความต่างมันก็ยังถูกแชร์อยู่
ล่าสุดนี้นะคะเนี่ยค่ะเพจของนายโกวิทวงสุรวัตร
ที่มีคนถูกใจ หนึ่งหมื่นเก้าพัน คน
ก็ออกมาโพสต์ข้อความเป็นลักษณะของการร่ายประวัติการทำงานมายาวนานนะคะ
ทั้งเรื่องของการเรื่องของงานด้านวิชาการแล้วก็ผลงานคอลัมนิสต์
รวมถึงเป็นสมาชิกภาคีราชบัณฑิตเป็นชาวทวิตภพแล้วก็เป็นชาวโคราช
ที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาแล้วก็ผู้ที่ติดตามผลงานของนายโกวิท
ก็มาแสดงความคิดเห็นกันอย่างหลากหลายเลยล่ะ
แล้วก็เรียกว่ามีการนำเสนอข้อมูลในอีกมุมหนึ่ง
เกี่ยวข้องกับเรื่องราวในอดีตของนายเจริญวัฒนศิลป์บิดา
ก็คือคุณพ่อของคุณโจนี่แหละเมื่อครั้งที่ดำรงตำแหน่งนายกสมาคมแบตมินตัน
ซึ่งตามข่าวนี้ระบุว่าเกิดการทุจริตจนสมาชิกสมาคมยกแผงลาออก
เพราะทนพฤติกรรมไม่ไหวก็เป็นข้อมูลคอมเมนต์เนี่ย
เวลาคอมเมนต์ในโซเชียลมีเดียมันรุนแรง
มันไม่มีการ มีแต่นักเลงคีย์บอร์ดไง
โอ้โหใส่กันสุดฤทธิ์นะคะจริงเท็จอันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะ
แต่ว่าเขาก็แสดงความคิดเห็นกันสุดโต่ง
ขณะที่โลกโซเชียลก็ติดแฮชแท็ก
โจนูโวและจอนวินยู
ส่วนใหญ่เนี่ยก็แสดงความคิดเห็นไปในเชิงที่ว่า
เราสามารถที่จะภูมิใจในพ่อของตัวเองได้
แต่ก็ไม่ควรที่จะไปตำหนิคนอื่นนะคะ
ขณะที่กระแสมาแรงขนาดนี้
ก็มีผู้ที่สนับสนุนคุณโจนูโว
อย่างพลตรีนายแพทย์เหรียญทองแน่นหนา
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะด้วย
เขาก็ได้แชร์โพสต์นี้แล้วก็ให้กำลังใจคุณโจนูโว

ก็เป็นแฮชแท็กที่ มีกระแสขึ้นมานะคะ
ว่าเป็นการปั่นกระแสเพิ่มขึ้นมาหรือไม่
หลังจากที่ปล่อยให้ชาวโซเชียลได้พาดพิงอยู่ไม่นาน

นายเจริญวัฒนศิลป์คุณพ่อของคุณโจโนโวเนี่ย
ก็ออกมาทวิตข้อความเรียบง่ายแบบนี้ค่ะ
ถ้าคนดีด่าว่าเราเราต้องรีบสำรวจ
แต่ถ้าคนไม่ดีด่าเราเราต้องกระหยิ่มใจภูมิใจ

วิถีการดำเนินชีวิตของเราได้มาถูกทางแล้ว
อะ คิดวิเคราะห์ตีความกันเอานะ ค่ะ
ส่วนที่ถูกขอให้ชี้แจง
เรื่องสมาคมแบตมินตันแห่งประเทศไทยในพระบรมราชุปธรรม
นายเจริญยืนยันว่าตัวเองเป็นนักกีฬาทีมชาติระดับโลก

ไม่มีวันทำไม่ดีแบบที่ถูกกล่าวหา
และสุจริตชนทั่วโลกรู้ความจริงดีอยู่แล้ว

ก็จะเตรียมดำเนินคดีกับผู้ที่แสดงความคิดเห็น
ได้รับความเสียหายด้วยเหมือนกันนะคะ
อันนั้นก็เป็นกระแสในโลกโซเชียล